ยังอยู่กันที่วงการลูกทุ่งนะคะแต่วันนี้เป็นหลายคนที่ขอรวมตัวนะคะ
ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคอีสานตอนนี้ภาคอีสานโดนหนักเลยนะคะ
ก็มีคุณฮายอาภาพรค่ะมีคุณยุ้ยญาติเยอะนะคะแล้วก็อีกมากมายเลย
ขอร่วมกันจัดคอนเสิร์ตค่ะหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือนั่นเองนะคะซึ่งลูกทุ่งสาวคุณยุญาติเยอะค่ะ
ยังได้มาร่วมงานนี้นะ แล้วบันเทิงไทยรัฐค่ะเลยขอคว้าตัวมาอัปเดตวันหน่อยละกัน
ว่าเออพี่ห่างหายไปไหนมาแฟนๆไม่เจอเลยนะคะยิ่งหายไปแบบนี้ทำให้ข่าวมาว่าเธอตกอับอะ
งานนี้ค่ะสาวยุ้ยรีบตอบทันทีนะว่าเออพี่ไม่ได้หายไปไหนจ้ากำลังจะมีซิงเกิลใหม่มาฝากเร็วๆนี้จ้ะ
ไม่ค่ะมันก็นั่นแหละค่ะตามข่าวก็ตามไปตามนั้นนะคะ
อย่างที่บอกว่ามันก็มีอยู่เรื่อยมันก็มีอยู่ตลอดแล้วก็เราเป็นผู้นำครอบครัวเนอะหาเลี้ยงครอบครัวอะไรอย่างนี้
มาโดยตลอดนะคะไม่ได้ไม่คืองานมันมีอยู่ตลอดอะค่ะ
ก็จะมีข่าวดีเร็วนี้ก็คือใกล้เข้าห้องอัดแล้วได้เพลงใหม่แล้ว
เลือกเฟ้นต์กันมานานสักพักนึงแล้วที่ต้องทำเพลงใหม่ออกมา
เพราะว่าก็มารองรับกับวงของเราด้วยก็คือลำวงเดือนกว่าก็จะเสร็จ